เรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดนะคะว่าสรุปแล้วผลมันคืออะไรกันแน่
ทำเอาหลายคนเมื่อวานนี้คนไทยใจตุ้มต่อมเลยนะคะ

ใช่วันก่อนบอกว่าไม่ติด

สรุปว่าติดไม่ติดเอาชัดแบบนี้
คุณผู้ชมอันนี้เป็นข้อมูลทางการเลยนะคะ
จากอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คุณหมอสุภกิจสิริรักษ์ท่านออกมาแถลงเลยนะ
แถลงสรุปรายละเอียดการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ของนายโอฮัทบรันซ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี

คุณผู้ชมคืออยากให้เห็นภาพชัดแบบนี้
แบ่งเป็นสอง part นะคะ part ที่หนึ่งเนี่ยก็คือ

กับ part ที่สองที่อยู่ในประเทศไทยเอา part แรกก่อน
การที่คุณจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย

โควิดขาขึ้นกับโควิดขาลงด้วย
มันมีชุดคำอธิบายแบบนี้ออกมาพี่ต้น
จากต้นทางตรวจแล้วก่อนเข้าประเทศไทย
เชื้อผลเป็นลบแปลว่าไม่ติด
อันนี้คุณหมอบอกว่ามันไม่ติด
แสดงว่าเข้ามาในประเทศไทยได้ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้ถ้าเข้ามาในประเทศไทยตอนนั้น

วันที่สิบเจ็ดก็มีการตรวจหาเชื้อโควิด
ปรากฏว่าคุณผู้ชมปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวก
ผลออกมาเป็นบวกทีนี้ก็ต้องไปถอดรหัสพันธุกรรม

เดลต้าแอลฟ่าหรือว่าโอมิครอน
ปรากฏว่าระหว่างรอผลการตรวจออกมา
นักท่องเที่ยวชายชาวอิสราเอลคนนี้
หนีจากการกักตัวหายไป สองถึงสาม วัน

แล้วเมื่อวันก่อนไปเจอตัวที่สมุยสุรธานีใช่ไหม

เมื่อวานนี้ไปเจอตัวนายโอฮัทที่เกาะสมุยสุราชธานีนะคะ
ก็มีการนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาลเกาะสมุยอีกสองแห่ง
แห่งเป็นของรัฐแล้วก็เอกชน
แปลว่าอะไรแปลว่าได้ตรวจครั้งที่สองและครั้งที่สามถูกไหมคะ
ตรวจครั้งที่สองและครั้งที่สามผลออกมาเป็นลบ
เป็นลบคุณหมอสุภกิจบอกว่า
การที่ผลออกมาเป็นลบหรือไม่พบเชื้อนั้น
อาจจะเป็นได้ว่าเพราะปริมาณเชื้อมีน้อย

คุณหมอสุภกิจบอกว่ารู้ไหมคะตอนกักตัว
ทางแล็บเองต้องมีการปั่นหาเชื้อถึงสามสิบวงรอบ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่มีปริมาณเชื้อในตัวเยอะ

แค่ไม่กี่วงรอบก็พบแล้วว่าคุณเป็นโควิดหรือเปล่า

ส่งมาตรวจอีกเป็นครั้งที่สี่ที่ศูนย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
สุราธานีผลออกมาบ่ายสามเมื่อวานนี้
ผลออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อ
เพราะฉะนั้นสรุปชัดแบบนี้
ชายนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลรายนี้เป็นโควิดไหม

คำตอบคือเป็นนะคะเพราะว่าตรวจในบ้านเราทั้งหมดสี่ครั้ง
ครั้งแรกตรวจพบเชื้อก็คือเป็นบวกสายพันธุมิครอน

เป็นลบแสดงว่าเป็นโควิดแต่หายแล้ว
หายแล้วแต่ยังมีปริมาณเชื้อในตัว
แต่เชื้อในตัวนั้นน้อยมากน้อยมากก็เลย
อาจจะสามารถตรวจแล้วพบได้อีกก็คือเชื้อเป็นบวก
แต่สามครั้งหลังเป็นลบแล้วนะคะ
เอาชัดคือเป็นแต่รักษาหายแล้ว
แต่เอ้าระหว่างทางที่คุณไปเนี่ย
พัทยาชุมพรสุรธานีเชื้อน้อยก็จริง
ถามคุณหมอต่อมันสามารถแพร่เชื้อได้ไหม

อันนี้หลายสิ่งที่เป็นสิ่งที่คนกังวลนะคะ
คำตอบคือเชื้อน้อยก็ตามแต่สามารถแพร่เชื้อได้
แต่โอกาสในการแพร่เชื้อน้อยมาก

ตอนนี้นายโอฮัทอยู่ระหว่างการกักตัวที่โรงพยาบาลเกาะสมุยสุราชธานี
หลังจากนี้ทางโรงพยาบาลก็จะอนุญาต
ให้นายโอฮัทออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เพราะตอนนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาหายแล้ว
เขาหายแล้วนะคะแต่เรื่องของคดีความ
อันนี้ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะพฤติกรรมแบบนี้
นายโอฮัทเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดพรกฉุกเฉิน
และฝ่าฝืนคำสั่งของสคบนะคะ
บคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมาย
ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกสี่คนที่ขับรถตู้

ผลตรวจออกมาแล้วอาจสบายใจได้นะคะ
ไม่พบเชื้อแต่เมื่อครบกำหนดตามระยะ
ก็จะมีการตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง
นี่คือต้องเอาให้ชัดว่าไอ้โอมิครอนเนี่ย
มันหลบการตรวจหรือว่ามันเชื้อน้อยมาก
แล้วมันไปตรวจแล้วไม่เจอนะคะ

ตรวจแล้วเจอแล้วไม่เจอไม่เจอแล้วมาเจออีกที
และเจอรอบหลังนี่คือโอมิครอนเลย

มาตรการเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวท่าน
จะทำยังไงไม่ให้เป็นเหมือนอิสราเอลคนนี้